คุณผู้ชมคะมันเกิดอะไรขึ้นกลายเป็นปรากฏการณ์ท้องเสียหมู่เกือบทั้งจังหวัดเหรอคะ
ดูด้านหลังของเราค่ะพาดหัวว่าเมืองจันทร์วุ่นเนี่ยนะคะ
อาหารเป็นพิษท้องเสียเกือบทั้งจังหวัดเอามันเกิดอะไร
คุณผู้ชมใครที่อยู่จันทบุรีหรือว่าใครที่ไปเที่ยวจันทบุรีส่งข้อความมาบอกกันหน่อย
นี่เอาจริงนะอย่างทีมงานของเราที่เพิ่งกลับมาจากจันทบุรีก็บอกเหมือนกัน
ว่าตอนนี้ยังปวดท้องอยู่เลย ไปกินอะไรมาเหมือนเหมือนกันเหรอ
ก็นั่นน่ะสิทีนี้พอมันเป็นแบบนี้ค่ะทำให้โรงพยาบาลเนี่ยเตียงเต็ม
คนไปโรงพยาบาลเยอะเพราะปวดท้องท้องเสียอาหารเป็นพิษแบบนี้
นี่ดูจากที่โพสต์สิคะนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคุณทัศนัยคุณผู้ชม
ที่คนเขามีการโพสต์ถึงเรื่องนี้ก็เล่าอาการปวดท้องนี่แหละค่ะอาการ
ท้องเสียอาหารเป็นพิษเขาลือกันว่าเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ท้องเสียหมู่ที่เกิดขึ้น
โรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนในตัวเมืองจันทบุรีเนี่ยโอ้ยเต็มหมดเลยค่ะ
ทีนี้ก็เลยต้องไปสืบหาว่าอะสาเหตุของการท้องเสียเยอะๆแบบนี้
มันมาจากอะไรกินอะไรอย่างเดียวกันเหรอ จนประมาณสักช่วงทุ่มครึ่งอะค่ะที่ผ่านมาเนี่ย ครับ
เป็นข้อความเตือนเตือนให้ป้องกันแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคอาหารเป็นพิษ
แล้วก็วิธีการในการป้องกันรักษาตัวด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เชื่อว่าอ๋อนี่มันเกิดเป็นภาวะท้องเสีย
กับคนหมู่มากทั้งจังหวัดจันทบุรีจริงๆใช่ไหม พอเมื่อตอนเช้าอะค่ะทางนายแพทย์อภิรักษ์พิสุทธิ์อาภรณ์
แพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีเนี่ยออกมาชี้แจงนะ บอกว่ายังไงรู้ไหม
กรณีอาหารเป็นพิษทั้งจังหวัดจันทบุรีเนี่ยไม่เป็นความจริง แต่ยอมรับเลยว่าช่วงนี้มีผู้ป่วยท้องเสีย
แล้วก็อาหารเป็นพิษเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแต่มันไม่ได้เป็นกลุ่มใหญ่เหมือนกับที่มีการลือกันในโลกโซเชียลหนาหู
ว่าเป็นกันทั้งจังหวัดไม่ใช่ ใช่ค่ะ แต่มันน่าจะมีสี่เหตุผลใช่ไหมคุณ ที่ทำให้ท้องเสียทั้งจังหวัดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีเนี่ยคือคุณหมออภิรักษ์นี่แหละก็บอกมา
เออบอกถึงสี่เหตุผลเนี่ยค่ะขึ้นอยู่หน้าจอ อาจจะเป็นช่วงของการผลัดเปลี่ยนช่วงของเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวหรือเปล่า
อาหารมันแห้งไหมมันมีลมเข้าไปไหมทุกคนแล้วก็เป็นอาการแบบเดียวกัน
หรือว่ามันเป็นช่วงท่องเที่ยวมันแบบอาจจะมีอะไรไปตกค้างหรือคนเยอะเกินไปหรือเปล่าหรือกินอาหารไม่ถูกสุขลักษณะมันก็เป็นไปได้
แต่ทำไมมันถึงมันเหมือนกันทุกคนเลยนะมันเยอะเกินไปหรือเปล่า
มันเยอะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะบางบางทีพอลาเข้าสู่ฤดูหนาวแบบนี้อากาศมันเปลี่ยนไง แล้วมันจะมีกลุ่มไวรัสคุณทัศนัยที่ระบาดในช่วงแบบนี้อยู่แล้วทุกปี เออ

ใช่แล้วมันก็มีโอกาสได้เอางี้ฟังคุณหมออธิบายแล้วกันค่ะ
ไม่พบเป็นกลุ่มก้อนชัดเจนนะครับ เช่นเหมือนเมื่อก่อนว่าโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยนะครับโรงเรียนแห่งนี้มีการระบาดในเด็กนะครับถ่ายท้องอาเจียนในเด็ก หรือว่าในกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาเยอะๆแล้วถ่ายท้องนะครับหรือมีอาการอาเจียนทั้งทั้งทัวร์อย่างนี้ไม่ชัดนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของเป็นกระจายนะครับ แล้วก็เป็นคนสอง

แล้วเวลาจะเอาน้ำแข็งมาบริโภคก็เอาน้ำแข็งตรงนั้นแหละมาเหมือนกันบางทีมันไม่สะอาดไง แล้วเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบพวกผักบางชนิดตรวจสอบอาหารทะเลด้วยเหมือนกันทีนี้ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่เขาลือกันว่าเตียงโรงพยาบาลเต็มเอาเป็นยังไงเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็มีการชี้แจงมาบอกว่าเรื่องเตียงเต็มไม่เป็นความจริงจริงๆยังมีเตียงว่างเพียงฮะ พอส่วนเตียงที่เต็มน่ะเป็นส่วนของโรงพยาบาลเอกชนที่เขามีการจัดเตรียมเอาไว้รองรับสำ

อยู่แล้วทุกสถานที่ผลิตเก็บตามบ้านเรือนมีการสุ่มเก็บประมาณสองร้อยกว่าจุดแล้วเอามาตรวจหาเชื้อว่าเอ๊ะมันมีเชื้ออะไรอยู่ในน้ำหรือเปล่า
ปรากฏว่าไม่พบเชื้อที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดท้องเสียเลยนะคะ
เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับก็เป็นไปตามที่มาตรฐาน

ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ดูข่าวธรรมดาเลยนะ

ถ้าติดตามอย่างนี้เราก็เออหรือเราจะไม่ไปดี

มันส่งผลกระทบกับความเชื่อมั่นของจังหวัดด้วยไง
ทีนี้ทางประปาประปาส่วนภูมิภาค

ตรวจทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
รวมถึงโรงงานผลิตน้ำแข็งทุกโรงงานทั่วจังหวัดด้วย

อย่างน้อยมันเป็นการเรียกความเชื่อมั่นให้กลับมาไง

เจออันนี้อีกมันก็ยิ่งกระทบเข้าไปอีก